ต้องบอกว่าจะไม่ให้เรียกว่าฝาแฝดกู้ภัยใจพระได้ยังไงล่ะคะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ของเราเนี่ยค่ะ ก็มีภารกิจเนี่ยแหละค่ะนำอาหารนะคะไปให้น้องช้างแล้วก็ควานช้างนะคะ จังหวัด
กาญจนบุรีค่ะก็อย่างที่ทราบกันค่ะได้รับผลกระทบจากพิษโควิดอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ซึ่งแฝดน้องนะคะอย่างพี่ไทยเอกพันธ์
แม้จะติดภารกิจถ่ายละครค่ะ
แต่พอถึงช่วงพักกองถ่ายค่ะพี่ไทยก็รีบนะคะขับรถบึงค่ะ
เดินทางมาหาพี่ท็อปที่ปังช้างวังไพรจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ

นำเงินสดนะคะให้พี่ชายฝาแฝดจำนวนสดเลยหนึ่งล้านบาทค่ะ
ซึ่งเป็นเงินเก็บนะคะจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
คือพี่ไทยบอกว่าสงสารพี่บินนะคะ
มัวแต่มาช่วยสังคมสังคมเงินตัวเองไม่มีจะไปช่วยคนอื่นเนี่ยค่ะ
หมดแล้วก็เลยขอร่วมภารกิจบุญใหญ่นะคะ
เลี้ยงช้างและก็พวกสัตว์ต่างที่อดอาหารจนผอมโซนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่พี่ท็อปเนี่ย
เขาตั้งใจช่วยประเทศช่วยทั่วประเทศเลยค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปดูชมภาพนี้แล้วกันนะคะ

ค่ะ ครับครับคุณครับ โอ้ย นี่ในนี่ในรอบร้อยปีครับผม มันยืนฝั่งไหน เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับน้ำพักน้ำแรงจริงๆที่หามาหลังจากช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดที่ที่เกิดขึ้นมา ระยะประมาณสักสี่เดือนตอนแรกเก็บไว้เนี่ยตั้งใจ

ไม่ใช่

แล้วแต่เลยนะครับคุณบินบรรลือฤทธิ์ครับ นะครับ

เช่าพันเช่า

มาอีกนะครับ ครับ
ให้มาตลอดครับ ขอบคุณครับ
ล้านบาทนะครับที่เราผมก็ดีใจครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะฮะเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งทั้งช้างทั้งคน แล้วก็ได้ร่วมสมทบทุนด้วยกันด้วย
ค่ะก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะคะคือ

ใช่นะคะและก็เพราะว่าเป็นฮีโร่ขวัญใจคนไทยแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ
ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมสองพี่น้องฝาแฝดถึงได้มีชื่อเสียงนะคะ
แล้วก็มีคนชื่นชมกันทั้งประเทศค่ะ
ล่าสุดค่ะที่วัดบางจากนะคะตะบนคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชม
ภายในวิหารโบสถ์หลวงพ่อโตนะคะก็ได้มีการเผยแพร่ภาพวาดฝาผนังโบสถ์ค่ะ
ที่มีภาพสองพี่น้องฝาแฝดค่ะกำลังทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมนี่ไงคะชุดเขียว

ใช่นะคะเพื่อเป็นการยกย่องนะคะที่ทั้งคู่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นมาอย่างยาวนานค่ะ
ดูภาพสิคะคุณผู้ชมขนาดถูกวาดลงผนังโบสถ์นะคะ
ก็ยังเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยช่วยกันออกแรงนะคะสร้างวัดนะคะสร้างพระพุทธรูปนะคะ
ต่างกันตรงที่นะคะพี่ท็อปพี่ไทยคือฮีโร่คนเป็นที่คนรักทั้งประเทศนะคะ
ฮีโร่ตัวจริงใช่นะคะซึ่งเป็นภาพผนังโบสถ์ที่วัดบางจาก
ตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮามากชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปทำบุญค่ะ
สอบถามแล้วนะคะพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์จริงตอนนี้ติดภารกิจอยู่นะคะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเยี่ยมชมอยู่นะคะแล้วก็จะได้ทำให้วัดกลับมาคึกคักอีก
ใช่ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าแต่ละวัดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียว
ทางวัดก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน
พี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์ด้วยก็แล้วกันนะ